หลังจากที่ไปเจอศพของหญิงสาวคนหนึ่ง
ถูกทิ้งไว้ในสระน้ำของหมู่บ้านที่บ้านวังยางตะบนอ่างทองอำเภอทัพสแก่
หญิงสาวคนนี้ชื่อนางสาวสุภาพรหมื่นนินชื่อเล่นชื่อเป๊กนะครับ
อายุสามสิบสองปี มีชาวบ้านเข้าไปเจอ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ ค่ะ
แต่สภาพศพเนี่ยมันถูกอำพลางแน่นอนนะฮะมีผ้าเนี่ยห่อมัดเอาไว้
แล้วก็มีการผูกสายโยงเอาไว้กับเครื่องสูบน้ำเหมือนกับถ่วงไม่ให้ศพลอยขึ้นมา
แล้วพบว่าผู้หญิงคนนี้พอตรวจสอบไปเนี่ยเธอหายออกไปจากบ้าน ตั้งแต่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เจอศพเมื่อสามสิบพฤศจิกายนนะครับ ตำรวจสพทัพสแกก็ไล่ตรวจสอบต่อ
จนพบว่า มีนายปียพงศ์ซื่อสัตว์ หรือว่าในเอ็กซ์อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นญาติกับผู้ตาย
เป็นญาติกับเป๊กนี่นะฮะสภาพศพของเป๊กที่เจอนะครับตอนเจอก็ขึ้นอืดแล้ว
เพราะว่าหายจากบ้านไปหลายวันเหลือเกินนะพบว่าคนที่อยู่เป็นคนสุดท้ายกับ
เป๊ก ก่อนที่เป๊กจะหายตัวไปเนี่ยคือเอ็กซ์นี่ฮะคนนี้นะฮะ เป็นญาติกับเป๊กนะฮะ
ก็ตามไปหาเอ็กซ์ที่บ้าน เอ็กซ์ให้การภาคเศษนะครับ เอ็กซ์บอกว่า ไม่ได้ฆ่า
ไม่ได้ทำร้ายเป๊กนะ แต่วันเกิดเหตุอะวันนั้น

เสพยาด้วยกัน แต่เป๊กเนี่ยเสพยาเกินขนาดทำให้ช็อก
แล้วก็เสียชีวิตไป ตัวของเอ็กซ์ปียพงศ์อ้างว่าตอนนั้น
เขากลัวเขากังวลว่าจะมีความผิดตัดสินใจเอาผ้านวมเนี่ยมาห่อ
ร่างเป๊ก แล้วก็ขนศพใส่รถเอาไปทิ้งสระน้ำแถวหมู่บ้าน
ทีนี้ก็กลัวว่าศพเนี่ยจะลอยขึ้นมา ก็เลยถ่วงด้วยการเอาสายรัด

มามัดศพแล้วก็ผูกกับเครื่องสูบน้ำ แล้วก็ถาดใส่อาหาร
หมูเอาไปถ่วงน้ำนี่เห็นไหมฮะ คือคนเลี้ยงหมูแถวนั้นเนี่ยเขา
เดินตามหาเครื่องสูบน้ำของเขาแล้วมันหายไงอยู่แถวริมสระ
น้ำของหมู่บ้านอะจนมาเจอศพก่อนพบว่าศพที่ลอยอยู่เนี่ยมี
เชือกโยงลงไปกับเครื่องสูบน้ำนี่เป็นสายรัดของของรถบรรทุกอะฮะ
ที่ใช้มัดศพแล้วก็ผูกห่วงกับเครื่องสูบน้ำมีเชือกด้วยพวกสาย
กลัวศพจะลอยนะก็เลยมัดถ่วงเอาไว้ทีนี้จากการตรวจสอบข้อมูล
สุดท้ายเนี่ยแต่วันที่ยี่สิบนะเขามาบอกกับแม่ของผู้ตายว่า
มีเพื่อนเนี่ยรับเป๊กไปจากบ้านตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะ แล้ว
ผิดปกติ พอมา ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ตอนที่เป๊กหายไปหลายวันแล้วแม่
เดี๋ยวมันจะเกิดความเดือดร้อนเกิดขึ้น แม่ก็ถามเดือดร้อน
เป็นคนสุดท้ายแม่ก็เริ่มเอกใจ จนสามสิบพฤศจิกายน นะฮะมีคนแจ้ง
เหตุว่ามีคนเจอศพอยู่ในสระน้ำ ทีนี้ ตอนที่เขาแจ้งเหตุกัน
หรอกเขาเป็นญาติญาติกันเนี่ย อันนั้นเขาเป็นศพผู้ชาย แม่ก็
ชายเพราะว่าตอนนั้นที่เขาแจ้งเหตุกันมาว่าศพยังลอยอยู่ใน
น้ำเนี่ยเดี๋ยวยังไงลองมาดูหน่อยใช่ไม่ใช่เนี่ยเขายัง
ทีนี้พอไล่ไปไล่มาเนี่ยแล้วก็นำตัวมาสอบปากคำ
เอ็กซ์ยังไปซัดทอดต่อนะฮะ เขาบอกเขาไม่ได้ฆ่า ค่ะ
เขาเอาศพไปถ่วงน้ำเพราะว่าเขากลัว
เนื่องจากเป๊กเนี่ยเสพยาเกินขนาดแล้วช็อกแล้วตายกลัวจะมีความผิดไปด้วย
แต่เอ็กซ์บอกไม่ได้ทำคนเดียว มีอาร์มกับเปิ้ล มาช่วยขนร่างเป๊ก
ขึ้นรถกระบะตู้ทึบเอาไปทิ้งที่สระน้ำ
ตำรวจก็เลยไปนำตัว อามกับเปิ้ลเนี่ยมาสอบปากคำนะครับ
อาร์มให้การปฏิเสธนะฮะแล้วก็เอาหลักฐานมายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องแบบไหนอะไรยังไง
ตำรวจก็ปล่อยตัวไปก่อนส่วนเปิ้ล ตอนนี้ตำรวจคุมตัวอยู่
อยู่ในระหว่างการสอบสวนนะครับขณะที่เอ็กซ์นะแม้ว่าจะภาคเศษ
แต่ตำรวจคุมตัวไว้ก่อนตอนนี้แจ้งข้อหาก็คือเรื่องการเสพยาเสพติดก่อน
แล้วก็ซ่อนเร้นอำพลางศพนะฮะส่วนเรื่องที่ว่าไปทำร้ายเขาจนตายหรือเปล่า
หรือว่าจะช็อกจากยาเสพติดอะไรหรือตามที่เขาบอกเนี่ยเดี๋ยวต้องรอขยายผลต่อไป
แล้วรอผลชนสูตรศพอย่างละเอียดด้วยว่ามีร่องรอยการทำร้ายแบบไหนอะไรยังไงไหม
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ชุดสืบสวนสพทัพสแก่ ตอนนี้ต้องรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดของผู้ตายนะฮะ
คาดว่าอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงจะออกมา
ขณะที่ศพของเป๊กญาติรับไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วตั้งศพอยู่ที่วัดเขากระจินะฮะ อยู่ที่บางสะพานประจวบคิริขัน
แม่ของเป๊กยังทำใจไม่ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
เราถามเนี่ยคุณแม่บอกยังทำใจไม่ได้
และไม่เชื่อคำให้การของในเอ็กซ์ ขณะเดียวกันมีคนรู้จัก ที่สนิทกับเป๊กนะฮะ
ให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าก่อนที่เป๊กจะหายตัวไป
ส่งข้อความมาขอยืมเงินหนึ่งร้อยบาท แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้

เพื่อนเขาบอกเขาก็ไม่มีเลย
บอกโดนโกงแชร์ไปเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อกันไม่ได้อีกเลย
จนกระทั่งมารู้ข่าวว่าถูกทำร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้
มารู้ข่าวว่าถูกโยนศพทิ้งไว้ในสระน้ำนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอบอกเธอสะเทือนใจมาก
เพราะผู้ก่อเหตุเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตาย
แล้วแม่ของเป๊กเนี่ยเขาก็ดูแลในเอ็กซ์มาตั้งแต่เด็ก
คุณจ๋าก็ถามว่าแล้วเชื่อไหมว่าตัวของอาม
ซึ่งความจริงก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายเหมือนกันเนี่ย
ร่วมก่อเหตุด้วยเธอบอกว่าเป็นไปได้น้อย
เพราะปกติอาร์มเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกับเอ็กซ์
ที่เอ็กซ์อ้างว่าเป๊กเสพยาจนช็อกตายเธอก็ไม่เชื่อ ส่วนตัวคือเป๊กอะ
การทำงานแล้วมันทำงานตลอด มันทำงานมันก็ทำงานอยู่ตลอดแล้วเนี่ยเพิ่งมาหยุดงานแค่ไม่ไม่กี่วันนี้เอง
ถ้าคันว่าเสพจนน็อกยังไม่มีใครเชื่อที่บ้านก็ยังไม่มีใครเชื่อ
ค่ะถ้าถามว่าสิทธิ์น็อกมันเป็นไปไม่ได้
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้นะตอนนี้เพราะว่าปกติแป๊กอาจจะเป็นคนที่ติดต่อหนู

คุณจ๋าคุยกับพ่อเลี้ยงของเอ็กซ์นะครับ
เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่พ่อกับแม่ของเอ็กซ์แยกทางกันเนี่ย
เขาก็ได้มาเจอกับแม่ของเอ็กซ์
แล้วก็ดูแลเอ็กซ์มาตั้งแต่ยังเด็ก
พอโตขึ้นมาพฤติกรรมของเอ็กซ์เปลี่ยนไป
ไปติดเพื่อนแล้วไปเสพยาติดยา

พ่อเลี้ยงนะฮะก็เคยโดนทำร้ายนะครับ
โดยเอาเหล็กปอกเปลือกมะพร้าวทำร้าย

แม่ของเอ็กซ์ก็ต้องคอยหลบคอยหนีทุกครั้ง

เป๊กเนี่ยเขาน็อกยาจนตาย
ตามที่ เอ็กซ์ เนี่ยบอกเอาไว้เอาลองฟังนะฮะ ผมว่าไม่ใช่ มันเป็นเรื่องอื่นเป็นผมว่าน่าจะเป็นเรื่องขัดใจกันมากกว่า ว่า ขัดใจเรื่องอะไรคะ
เรื่อง มาหาภายใน มันก็คงจะเพราะ คนที่ตาย นี่มันก็มันก็เดินดูแนวนี้เหมือนกัน
ก็แบบว่ามันมีพฤติกรรมมาก่อน

ไม่ได้พูดแบบไม่ต้องปิดบังเลยรู้เลย

เป็นหน้าบ้านของชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
ช่วงดึกสิบเก้าพฤศจิกายน

ชาวบ้านบอกรถกระบะต่างพื้นที่ต่างถิ่นเลยนะ

ขับเข้ามาแล้วกลับรถในพื้นที่
ซึ่งไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเป็นรถของ
เขาบอกว่าเอากระบะตู้ทึบมาช่วยกันขนร่างเป๊ก

วันเวลาในวงจรปิดมันจะไม่ตรงนะฮะท่านผู้ชม
ครับคันนี้ไม่แน่ใจนะฮะว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ
ที่เขาขนศพมาเอามาทิ้งสระน้ำนะ
ขณะเดียวกันนะครับเจ้าของเครื่องสูบน้ำนะครับ
บอกเครื่องสูบน้ำมันหายไป
วันเกิดเหตุก็ไปพยายามไปดูหายังไงก็ไม่เจอ
มองไปที่สระน้ำเห็นห่อผ้าก็เลยแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบ
ถึงรู้ว่าศพเนี่ยถูกถ่วงไว้กับห่อผ้า
แล้วมันมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกนะฮะคือหลังจากนำศพขึ้นมาจากน้ำ
เจ้าของเครื่องสูบน้ำบอกได้ยินเสียงหมาหอนติดต่อกันยาวนานกว่าห้านาที
เธอบอกเธอได้ยินนะ แต่ถามคนอื่นคนอื่นบอกไม่ได้ยิน

เลยเชื่อว่าเอ๊ะหรือว่าวิญญาณของเป๊กจะมาขอบคุณเธอที่ตามหาเครื่องสูบน้ำจนเจอศพ
ก็ได้ยินเสียงหมาหอนแหละได้ยินกับลูกสาวแต่ว่า
แต่ว่าพอไปถามคนที่อยู่ใกล้เคียงเขาก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย

แต่ยังไปไล่ยังในส่วนนั้นก็มีคนไปเป็นเพื่อนอยู่
ยังกลัวอยู่ ส่วนตัวในเอ็กซ์นะครับวันนี้ได้ประกันตัวในชั้นศาลนะฮะ ซึ่งก็ต้องรอดูการสอบสวนขยายผลของเจ้าหน้าที่กันต่อไปนะ